คนขับรถกระบะตู้ทึบ
ถูกรถกระบะดำคันข้างหลังโอ้โหขับไล่ตลอดคุณ

ท้ายที่สุดคนขับรถกระบะตู้ทึบเนี่ย
ต้องขอความช่วยเหลือเข้ามาจอดที่ป้อมตำรวจ
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
แต่ว่าคนขับรถกระบะดำตามมาหาเรื่องต่อ
จนเกิดเป็นเหตุการณ์คลิปนี้นะครับ
โอ้โหแล้วก็พุ่งพลวดไปนู่นนะฮะ

คือคนที่ถอดเสื้อยืนอยู่ข้างรถกระบะดำ
ส่วนคนที่เข้าไปคุยแล้วก็ถือกล้องเนี่ย

พี่กู้ภัยนะคุณนะพี่กู้ภัยถือกล้องในการถ่ายคลิป
แล้วถูกคนที่ขับรถกระบะดำคันนี้
เดินลงมาจากรถแล้วก็มาปัดกล้อง
ปัดมือถือจนเกือบจะตกนะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะคือคนขับรถกระบะคันสีดำ
และคนที่นั่งมาด้วยซึ่งถอดเสื้อเนี่ยนะฮะ
ตามรถคู่กรณีตามรถคันสีขาวซึ่งเป็นกระบะสีขาวตู้ทึบเนี่ย
มาที่ป้อมตำรวจตำบลบางสมัครที่หมู่๒
ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
หลังจากกระบะดำคันนี้นะฮะไล่ชนกระบะตู้ทึบ
ที่มีนายพานุพงศ์รจนากรอายุ ยี่สิบสอง ปี
น้องเขาเป็นคนขับแล้วก็ท้ายรถของน้องเขาพังเสียหายนะครับ
น้องเขารีบเข้ามาจอดขอความช่วยเหลือกับหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า
ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะคือตรง ป้อมตำรวจคุณ
ป้อมตำรวจที่ตำบลบางสมัครซึ่งมีกู้ภัยอยู่
น้องคนขับรถกระบะสีขาวตู้ทึบเขาเข้ามาขอความช่วยเหลือ
บอกพี่ผมถูกรถคันดำมันไล่บี้ไล่ตาม
ชนท้ายรถผมเหมือนจะหาเรื่องเลยพี่ช่วยหน่อย
และทีนี้พอรถกระบะคันสีดำลงมานะฮะโอ้โหเหมือนคนเมาแหละครับ
กู้ภัยฉะเชิงเซาพยายามเข้าไปไกลเกลี่ย
แต่ว่าทางนั้นก็โตเถียงแล้วก็จังหวะนี้
ปัดกล้องมือถือของกู้ภัยหล่นนะครับ
ทีนี้นายพานุพงศ์ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะตู้ทึบสีขาว

คือเขาขับรถมากับพวกอยู่เลนขวาบนถนนเทพรัฐบางนาตราด
ช่องคู่ขนานมาดีนี่แหละฮะ

แล้วจู่ก็มีรถกระบะสีดำคู่กรณี

เปิดไฟสูงไล่เขาเลยนะบีบแตร่ไล่เขาตลอด
พยายามจะแทรกกลางระหว่างรถของน้องเขากับรถบรรทุกสิบล้อ
ตรายรถสิบล้อเขาก็บีบแตร่ใส่เลย
แต่ทีนี้รถกระบะคันสีดำก็พยายามเร่งเครื่อง
จะหาทางแซงรถกระบะตู้ทึบสีขาวให้ได้คุณนะ
จากนั้นกระบะคันนั้นก็พยายามเบรกให้รถตู้ทึบสีขาวชนท้าย
ซึ่งทีนี้น้องพานุพงศ์เขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นเขาไม่อยากมีเรื่องฮะ
เขาขับรถหนีมาเต็มที่แต่ทีนี้คู่กรณีเนี่ย
รถกระบะสีดำขับไล่บี้ไล่ตามทัน
จนกระทั่งถึงช่วงที่ต้องเลี้ยวเข้าซอย
คู่กรณีขับชนท้ายเต็มแรง
จนรถตู้ทึบสีขาวเนี่ยข้างหลังเนี่ยบี้เลยคุณนะฮะ
ทีนี้น้องพานุพงศ์เขาบอกเห็นท่าไม่ดีฮะ
ก็เลยขับมาขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย
กู้ภัยพี่เขาก็มาช่วยแต่พี่เขาก็โดนไปเหมือนกันนะครับ

เช้านี้ผู้สิทธิ์ของเราเดินทางไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าตำรวจได้ตรวจสอบข้อมูลจากทะเบียนรถคันสีดำ
พบว่าเจ้าของรถคันสีดำเนี่ยเป็นคนละคนกับทางผู้ก่อเหตุทั้งสองคนนะฮะ
โดยคาดว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนฮะ
หัวหยิกฟูกับคนถอดเสื้อเนี่ย
น่าจะยืมรถกระบะคันสีดำมาขับ
แล้วก็ซิ่งแล้วก็ก่อเหตุแล้วน่าจะเมาด้วย
อกจากนี้ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเป็นคนต่างพื้นที่
แต่ว่ามาทำงานในพื้นที่ตำบลบางปะกงครับ
ทีนี้ตำรวจจะเรียกตัวเจ้าของรถมาสอบปากคำ

ในการตามจับกลุ่มผู้ชายสองคนนี้นะคนผมหยิกกับคนถอดเสื้อเนี่ยนะครับ